คุณผู้ชมคะพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปี สองพันห้าร้อย
มีผลบังคับใช้เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันแรกนะคะ

เคยมีโอกาสนำเสนอเกี่ยวกับเนื้อหาสาระ

แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
เมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ก็ลงพื้นที่ไปเป็นประธาน

ประชารัฐร่วมใจหยุดการขอทาน
จัดขึ้นที่ลานอนุสวรีเท้าสุระนารีจังหวัดนครราชศรีมา

เกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปี สองพัน
มีผลบังคับใช้เมื่อวานนี้เป็นวันแรก
หลังจากที่ไม่เคยมีการแก้ไขกฎหมายนี้เลย

ไม่ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป
แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือพมก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่า
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์
เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติ

ในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตามแนวคิดให้ทานถูกวิธีลดวิถีการขอทาน
สำหรับพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปี สองพันห้าร้อย
มีสาระสำคัญที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ
มีการแยกผู้แสดงความสามารถ
เช่นวันนี้พกคนเล่นดนตรี
แยกออกจากผู้ทำการขอทานอย่างเด็ดขาดนะคะ
ในกฎหมายใหม่นี้จะบรรยัติให้ผู้แสดงความสามารถ
กับการขอเงินนั้นไม่มีความผิด
ตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน
ขณะที่กลุ่มผู้ขอทานยังถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความผิดอยู่ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะแสดงเล่นดนตรีวันนี้พกอะไร
ก็ต้องขออนุญาตในพื้นที่นั้นก่อนนะคะ
อกจากนี้ยังมีการกำหนดความผิดทางอาญา
แก่ผู้แสวงหาประโยชน์จากการขอทาน

หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และถ้ากระทำต่อหญิงมีคันผู้สูงอายุ
คนวิกลจริต คนพิการหรือทุพพลภาพหรือเจ็บป่วย
โทษจำคุกก็จะเพิ่มหนักขึ้นนะคะ
เป็นจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะคือโทษก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง